ตีเป็นคนเดียวที่ผมยกตัวอย่างให้นักบอลทุกคน ได้รู้ว่า เขาเป็นผู้นำจริงๆในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจ
ความรับผิดชอบของเขาสูงมากในเรื่องการซ้อม
เป็นนักกีฬาที่ดีในเรื่องการเข้าแข่งขันใช่ไหม
หรือกระทั่งติดทีมชาติสินทวีชัยก็ ไปเล่นทีมชาติทุกครั้ง

บอกว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะติดทีมชาติเล่นมาขนาดไหน
เกมนี้คือ เกม ที่ยิ่ง ใหญ่ที่สุด ของเขา และโอกาสนี้นะครับผมขอกราบ เรียนเชิญพลตำรวจ
ยิ่งกว่าเขาได้ถ้วยทุกถ้วยที่เคยได้มา
ประเทศไทยมอบเสื้อที่ระลึกครับ วิธีการก็จะมอบเสื้อนะครับเรียงลำดับจากตัวนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ต่อด้วยลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขัน
แล้วก็ต่อด้วยปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ โพธสุพล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบลูกฟุตบอลที่ระลึกครับ
ยังแจ๋วนะครับ รูป ร่าง และมิโลวานราย วัชหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมอบปลอกแขนกัปตันทีมครับ

ใช่ครับ คือผมว่าผมว่าการประกาศเลิกเล่นทีมชาติ
ตอนนั้นหลังจากจบเกมกับออสเตรเลียเนี่ย
น้องทุกคนก็ช็อกมากเพราะว่าสินทิวชัยไม่ได้บอกกับใครเลย

ครับ ครับผม สวัสดีแฟนบอลไทยทุกๆคนนะครับ
คือเลยผมต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ท่านประธานสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ท่านวราวุฒิศิลปะอาชา
และชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
พณท่านประพัฒน์ โพธสุธน
อดีตนาอดีต รัฐมนตรีว่าการเกษตร และสหกรณ์
ก่อนอื่นเลยผมขอต้อง

ผู้ที่มีส่วนผลักดันให้ผม

คุณตุ๋ยธนศักดิ์สุรประเสริฐ
และคุณอนบสิงโตทองนะครับ

เป็นนักฟุตบอลอาชีพ
แล้วก็พยายามผลักดันให้ผมเป็นนักฟุตบอลไทย

ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็บ้าบิ่นกับฟุตบอลมาตลอด
ที่สุดที่อยากจะขอบคุณมากที่สุดก็คือ อยากจะขอบคุณรุ่นพี่ทีมชาติไทย
ทุกๆท่าน ที่ได้สร้างเกียรติยศสร้างผลงาน ให้กับวงการฟุตบอลไทย มามาก
สำหรับเกมเกียรติยศวันนี้เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม
ผมไม่เคยคิดแล้วก็ไม่อยู่ในฝันของผมเลยที่ผมจะได้รับเกียรติอันสูงสุดในวันนี้
ผมอยากขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ทำให้มันมีวันนี้เกิดขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาในเวทีทีมชาติไทย ผมอาจจะไม่ใช่นักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่
ผมอาจจะไม่ใช่นักฟุตบอลที่สร้างชื่อเสียงมากมาย ให้กับวงการ
แต่ผมเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่โชคดีที่สุด ที่ได้รับโอกาสมากที่สุดคนหนึ่ง
แล้วผมก็รู้ว่าโอกาสนั้นมีค่าแค่ไหนสำหรับนักฟุตบอลอย่างผม
ผมจึงไขว่คว้า และรักษามัน
และไม่แปลกเลยที่ผมจะไม่เคยปฏิเสธโอกาสนี้
ผมอยากจะขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนนะครับ
ตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาผมอาจจะสร้างความสุข ให้กับแฟนบอลไทยได้บ้าง
สุขทุกข์ปนกันไป สมหวังและผิดหวัง
หรือแม้กระทั่งสร้างความโกรธหรือเกลียดชัง

บอลไทยคือทุกสิ่งทุกอย่างของฟุตบอลไทย
นอกเหนือจากคำขอบคุณที่ผมมีให้กับแฟนบอลทุกคนนะครับ
ผมอยากจะขอโอกาส
น้องๆทีมชาติไทย
ขอโอกาสให้กับสมาคม

ฝันที่แฟนบอลแล้วก็ทุกคนฝันเดียวกัน
ถึงแม้มันจะไกลแต่ผมเชื่อว่าเราไปได้
ผมว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับ

อยากขอบคุณครอบครัวแล้วก็ภรรยานะครับ
ที่อยู่เคียงข้างกันกันมาตลอด

ฟุตบอลไทยคงไม่มีความหมายนะครับ